ทั้งสองท่านเคยไปเดินขึ้นภูกระดึง

โอ้โห ไปไปมาแล้ว
ปัจจุบันนี้คนที่ขึ้นไปยังคบกันอยู่

แต่ว่าอันนี้เราถามกันให้พูดถึงนึกถึงภูกระดึงก่อน

หนุ่มสาวขึ้นไปยังพูดแบบนี้
ผู้สูงอายุถ้าอยากจะขึ้นไปเที่ยวภูกระดึง

เพราะว่าเกิดเหตุที่เราไม่อยากให้เกิดเกิดขึ้น

เกิดขึ้นกับคุณลุงวัยหกสิบสองปีฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพนาทีชีวิต
ที่เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจนักท่องเที่ยวชาย

ชาวจังหวัดสมุทรสาครครับ
ท่านมาเที่ยวภูกระดึงกับเพื่อนอีกสามคน
ขณะที่คุณลุงเนี่ยกำลังเดินขึ้นไปนะครับ
เพื่อจะพักค้างหนึ่งคืน
ระหว่างทางที่เดินขึ้นไปบนซำกกโดนเนี่ยนะฮะ

หรือว่าเป็นซำที่หกของเส้นทางขึ้นภูกระดึง
เหลืออีกแค่สองซำเท่านั้นนะฮะแต่ละจุดแต่ละจุดพักเขาเรียกซำฮะ
จะถึงยอดแล้วจะถึงยอดภูกระดึงแล้ว
ปรากฏว่าคุณลุงเป็นลมหมดสติไปครับห่างจากจุดพักซำกกโดนเนี่ย
ประมาณสามร้อยเมตรเจ้าหน้าที่อุทยานนักท่องเที่ยวแล้วก็ทีมแพทย์ที่เดินทางมาจากด้านล่างเนี่ย รีบให้ความช่วย
เหลือนะครับปั๊มหัวใจแล้วก็ทำเปรย์ชั่วคราวหามลงมาด้านล่างแต่เมื่อมาถึงที่ทำการอุทยานด้านล่างเนี่ยนะครับปรากฏว่าคุณลุงหยุดหายใจ
เจ้าหน้าที่ต้องปั๊มหัวใจอย่างเร่งด่วนอีกครั้ง
โดยไม่สามารถกู้ชีพกลับมาได้ฮะ
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตบอกว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
โดยคุณลุงอาจจะมีโรคประจำตัวแต่ท่านอาจจะไม่ได้บอกให้ใครทราบไม่ให้ใครรู้ประกอบคุณ
เนี่ยเดินขึ้นเขาไปประมาณสี่กิโลเมตรครับ จนถึงจุดที่เป็นลมล้มลงไปเนี่ยคืออาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นเร็วและทำงานหนักเกินขีดความสามารถ จึงทำให้หัวใจวายเฉียบพลันครับ
แม้เจ้าหน้าที่และแพทย์จะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังความสามารถแล้วก็ตาม
แต่ไม่อาจจะยื้อชีวิตของท่านได้ครับ
ขณะที่นายวราวุศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวและฝากเตือนนักท่องเที่ยวนะครับ
ว่าการจะไปท่องเที่ยวในสถานที่ใดก็ตามก็แล้วแต่ขอให้ประเมินสุขภาพตัวเอง
ว่าไหวไม่ไหวนะครับหรือว่ามันจะหนักไปไหม
หากเดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยสภาพอากาศมันเบาบางครับต้องแวะพักเรื่อยๆพักเรื่อยๆนะฮะอย่าฝืนเด็ดขาด
เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยเขาพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับแต่
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถแล้ว
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็มีนักข่าวถาม
แล้วกระเช้าที่เคยคิดว่าจะสร้างศึกษาศึกษากันเนี่ย
จะทบทวนไหมท่านยังยืนยันว่าดูแล้วผลได้ผลเสียไม่น่าจะดีต่อทรัพยากรธรรมชาติ

ต้องเวทน้ำหนักเอานะคะว่าสร้างแล้วจะดีไม่ดียังไงนะคะ